ผู้หญิงคนนี้เป็นที่รู้กันดีว่าเธอป่วยจิตเวทครับ
สิ่งที่เธอทำคือไปกัดแขน
กัดแขนของผู้หญิงข้างบ้านโอ้โหคุณผู้ชมแล้วเนื้อนี่ติดปากเธอมาเลยฮะ
นักข่าวไปเลยครับหลังจากได้รับทราบข้อมูลนี่แหละฮะ

แขนของคุณป้าอุตสาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมโอ้โหรอยกัดเป็นอย่างนี้
ป้าอุตสาก็บอกป้านี่แหละโดนกัดเข้าไปเนี่ย

แล้วก็เล่าให้นักข่าวฟังว่าสองทุ่มคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบหก มิถุนายน

ลูกเขยป้ามตะโกนโวยวายเสียงดังหน้าบ้านก็เลยออกมาดูมาเจอกับนางสาวแตงครับ

อันนี้แขนของป้าเนี่ยป้าอุสานะ
นางสาวแตงเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเขารู้กันดีว่าป่วยจิต
แล้วก็เดินมาแถวหน้าบ้านเอะอะโวยวาย
ป้าก็เลยไล่กลับไปกลับไปกลับบ้านไป
แต่นางสาวแตงด่าย้อนกลับใส่ป้าอุสาอีกครับ
ปรีเข้ามาทำร้ายป้ากระชากหัวป้านะทุบตีป้านะ
แล้วก็จับแขนป้าไปงับเขาให้

สองข้างเลยเนื้อเนื้อป้านี่ขาดติดปากไว้เลยอะ
โอ้โหแล้วโชคดีจังหวะนั้นเจ้าโชค

มาช่วยเห่าไล่นางสาวแตงไปครับ

ส่วนหลานของคนเจ็บก็บอกว่านางสาวแตงเขาอยู่คนเดียว
ทำงานรับจ้างทั่วไปได้เงินมาเอาไปทำอะไรอะนางสาวแตง
นางสาวแตงไปซื้อเหล้ามากินบ้างเสพยาบ้าง
บางครั้งก็คุ้มคลั่งขึ้นมาชาวบ้านแถวนั้นเขากลัวกัน
พยายามจะประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รับไปดูแลอาการแล้วครับไปฟังป้าอุสาหน่อยฮะ
ทำไมมามืดค่ำแล้วครอบครัวเขาจะกินข้าวกินปลานอนกัน มาถามหาผัวเขาทำไม เรื่องกู เขาก็ว่าอย่างเงี้ยเราก็เอ้ามาด่ากูทำไม มึงเมาแล้วมึงก็กลับบ้านมึงไป เนี่ยบ้านกู บ้านกูมึงน่ะออกจะไปบ้านกูเท่านั้นเนี่ยป้าก็โดนไม่ยั้งเลย
เนี่ยป้าอุสาแกก็ไล่แล้วนะไล่แล้วแต่นางสาวแตงเขาไม่ไป
นักข่าวเลยไปที่บ้านของนางสาวแตงต่อครับ
จริงบ้านนางสาวแตงเนี่ยใกล้กับบ้านป้าอุสาเลยนะ
ร้อยเมตรเองอะถึงแล้วแต่ไม่เจอนางสาวแตงอยู่ในบ้านครับ
ทราบข้อมูลมาว่านางสาวแตงเนี่ยมีคุณยายอีกคน
อายุประมาณเจ็ดสิบสามปีนักข่าวก็เลยไปคุยด้วย
คุยกับยายของนางสาวแตงได้ความว่าแตงเนี่ยเป็นหลานฉัน
มีอาการเหมือนคนป่วยบางครั้งก็ชอบไปทำร้ายชาวบ้าน

มาครั้งนี้ไม่รู้ทำไมแตงมันไปถึงขั้นกัดแขนคนอื่นเลย
หลังเกิดเรื่องยายเองก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เอาหลานยายไปรักษาเถอะชาวบ้านแถวนั้นเขากลัวกันหมดแล้วเนี่ย
ไม่งั้นไม่รู้จะเป็นคนสุดท้ายที่โดนกัดหรือเปล่านะครับ